มีทั้งบึ้งมีทั้งอะไรมาเต็มไปหมดครับ
มาติดตามพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ลงรูพญาบึ้งกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่

ตรงรูบึ้งเนี่ยเออรูบึ้งนี่มา

อะไรที่มันแบบว่ามีความกระชุ่มกระชวยกันหน่อย

ก็ขาดไม่ได้ต้องมีการเขียนตัวเลขม้วนใส่กระดาษ
ทำพิธีเสี่ยงทายจากท่านพญาบึ้งกันหน่อย
เพราะว่าเราจะลุ้นกันสิบเจ็ดมกราคมนี้นะฮะ
ขยับจากวันที่สิบหกไปเป็นวันครูเนอะทีนี้พิธีการขอเลขเด็ด
ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นคุณผู้ชมทำพิธีเสร็จปุ๊บ
หย่อนเลขลงไปใจเย็นเย็นกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาจะใช้เวลาในการให้พญาบึ้งนั้น
ดันออกมาบางทีก็เช้ายันเย็นกว่าจะดันออกมาที่ปากรูนะฮะ

สุดท้ายพญาบึ้งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง

นะฮะก็เนี่ยฮะคุณผู้ชมเอาไปดู
เขาดันออกมาให้สามสามใบแบบนี้เต็มแล้วเนอะ
ไม่ต้องอ่านย้ำเนอะนั่นแหละฮะ
กระดาษสีขาวนั่นแหละนะครับ

ไปต่อกันเลยก็กันนะคะที่วัดดอนใหญ่ปฐุมธานี
ค่ะเขาบอกคนสมหวังทั้งหลายที่รวยกันไปรอบที่แล้ว
มาแก้บนแล้วมาต่อโชคลาภให้คุณผู้ชมต่อ

อคุณจะแก้อะไรอะไม่ได้ไม่ได้โดน

เหล่าบรรดาคนสมหวังทั้งหลายค่ะ
นะคะนักเสี่ยงโชคต่างๆไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้แล้วเนอะสิบเจ็ดมกราคม
แล้วก็มีทั้งไอ้ไข่วัดดอนใหญ่ท้าวเวสสุวรรณห้าองค์นะคะ
รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปางประธานพรแล้วเขาบอกว่านี่เป็นรูปหล่อเท้าปลดหนี้ด้วยนะคะ

หนึ่งในคนที่บอกอู้เขาที่แล้วโชคดี คือนางสาวกัลยพัฒน์ค่ะเขานำเครื่องเส้นไหว้นะคะ
มาเนี่ยทั้งข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มน้ำอารมณ์ผลไม้แก้บนค่ะเท้าปลดหนี้บอกอุ้ยคอยมาขอพรเรื่องงานนะ
เธอเป็นพนักงานขายปรากฏโอ้โหทำยอดได้ตามเป้าปังปุริเย่
สำเร็จสมหวังยอดขายเป็นล้านล้านนะจ๊ะไม่ธรรมดา
ถูกรางวัลอีกต่างหากงวดที่ผ่านมาเลยขอมาแก้บนสักหน่อยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะคุณมานิดพาครอบครัวเดินทางมาจากสิงห์บุรี
นำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนเหมือนกันเพราะอะไรมาขอพรเรื่องงานเหมือนกัน
ปรากฏเลื่อนตำแหน่งเลยค่ะ

ก็เลยขอจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดงวดนี้ส่งต่อความโชคดีให้คุณผู้ชมไปดูกัน

สามห้าหนึ่งอะมาจัดไปจ้ะ

ต่อกันด้วยแรงศรัทธาของชาวพุทธและลูกศิษย์ค่ะแห่มารอรับแล้วก็กราบสักการะครูบาบุญชุ่ม
เกจิตดังแห่งลุ่มน้ำโขงสามเหลี่ยมทองคำ
ท่านเดินทางมาที่ไทยค่ะคุณผู้ชมนะข้ามฝั่งเข้าไทยมาประกอบพิธียกช่อฟ้าสืบชะตาหลวง
ถึงเก้ามกราคมนี้งานใหญ่เลย
ครูบาบุญชุ่มยานสังวโรค่ะพระพิสุเกจิชื่อดังแห่งลุ่มน้ำโขงสามเหลี่ยมทองคำ
เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเมียนมาลาวและจีนค่ะ
เดินทางมาที่วัดพระธาตุดอนเรืองอยู่ที่ท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะคะ
มีการประกอบพิธียกช่อฟ้าพระวิหารบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชาค่ะ
พอเออนะฮะเข้ามาทางจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
ข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองแม่สายเชียงรายมา
ประชาชนไปต้อนรับกันเยอะมากค่ะ
ตั้งแต่บริเวณหน้าจุดผ่านแดนยาวมาจนถึงวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
โดยเฉพาะพื้นที่วัดคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมาก
และเนี่ยค่ะโอ้โหดูสิ มืดฟ้ามัวดินเลยจริง
ทันทีที่ครูบาบุญชุ่มเดินทางมาถึงที่วัดคุณผู้ชม
ก็ได้ขึ้นนั่งบนหอธรรมแล้วก็สวดมนต์วัดเย็นทำวัดเย็น
พร้อมด้วยศิษยานุสิตที่มารอทำวัดเย็นกันอย่างล้นหลามค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีกรมศาสนาทางลูกศิษย์ก็ได้นำพระมาให้ครูบาบุญชุ่ม
อธิษฐานจิตก่อนนำพระมาแจกให้กับลูกศิษย
นั่งร่วมทำวัดเย็นกันพร้อมกับพระครูบาบุญชุ่ม
ได้รับกันไปบูชากันด้วยนะคะ

วันนี้นะคะทางวัดเขาจะมีการจัดเทศมหาชาติตลอดทั้งวันค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ เก้า มกราคม
ครูบาบุญชุ่มจะมีการประกอบพิธียกช่อฟ้า
พระวิหารหลวงบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชานั่นเองค่ะ
แล้วก็จะมีการทำพิธีสืบชะตาหลวง
เลขทะเบียนรถอีกครั้งรู้ว่าคุณผู้ชมอยากฟัง

เก้า อ่าเมื่อวานวันที่แปดใช่ไหมวันนี้วันที่แปดยกพรุ่งนี้วันที่เก้าโอ้นั่นแหละ

เอาไปต่อเนื่องกันครับคุณสิงโตนำโชค
ออกรถใหม่ป้ายแดงให้กับคุณแม่
แน่นอนรถใหม่ป้ายแดงก็ต้องดูป้ายแดงเนอะ

แหมคุณนี่กอดกันใหญ่เลย
รถเขาสีฟ้านะคุณก๊อฟสีฟ้าเทา

คุณเห็นอะไรแดงเหรอทะเบียนเหรอ ทะเบียนป้ายแดง

ความฝันของคุณสิงโตนำโชคคือเขาอยากซื้อรถให้แม่สักคันหนึ่งรถใหม่
ก็เป็นเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่ให้กับคุณแม่ไปเลย
ถอยรถใหม่ป้ายแดงไปเกยถึงหน้าบ้านแม่น้ำตาแตกเลย
คุณแม่ดีใจนะฮะก็รถคันนี้เป็นการเติมความฝันให้กับคุณสิงโตนำโชคที่ตั้งใจเอาไว้นานแล้วตั้งแต่เด็กเลย
ลังนะอยากจะถอยรถป้ายแดงมาเกยให้แม่สักคันหนึ่ง
ท้ายได้ทำตามความฝันของตัวเองสำเร็จนะครับ

แฟนเพลงก็บอกคุณสิงโตขอทะเบียนหน่อย
นะเผื่อจะโชคดีบ้างนะฮะ

เห็นไหมเออเดี๋ยวข่าวจะไม่จบอะ

ทั้งคุณสิงโตคุณแม่และแฟนคลับแฟนเพลง
ก็จะเอาเลขทะเบียนนี้ไปเสี่ยงโชคนะฮะ
พวกเราด้วยนี่แหละค่ะพูดกันตรงเลย
ถูกต้อง จดซัดกระดาษเยอะไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
เอาไปอีกหนึ่งคนนะฮะคุณตั๊กกะแตนชนระดา

เอาไว้ขับไปทำงงทำงานเบา

แน่นอนก็แฟนคลับแฟนเพลงก็รวมทั้งเราด้วย
ก็ไปส่องเลขป้ายแดงเขาเนอะนะ

เขาก็ถ่ายรูปกันไปสามอะไรเนี่ยสามแปดหกแปดอืม
แล้วแต่ก็ช่วงนี้ก็แปดจะเยอะนิดนึง

คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ อืม อ่าคุณผู้ชมคะ